คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนไข้ผู้หญิงคนหนึ่งเอากันไกลปรีเข้าไปจะไปแทงคอคุณหมอ
แล้วก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมากล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ล่าสุดคุณหมอเอาเรื่องนะ แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยตำรวจไปแจ้งข้อหาถึงเตียงคนไข้บอกว่าเดี๋ยวดีขึ้นต้องดำเนินคดีทันทีนะฮะ ค่ะ
ความคืบหน้านะฮะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาป่วย
อ้างว่าเป็นโรคซึมเศร้าอายุสี่สิบสามและชื่อตุ้งติ้ง
คว้ากันไก่ในรถเข็นที่อยู่ในรถเข็นของคุณหมอ

คุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอผู้หญิงกำลังช่วยเหลือประถมอ่า
เขาเรียกว่าตรวจคนไข้ประจำวันอยู่อีกรายหนึ่ง
ในโรงพยาบาลเดียวกันในชั้นเดียวกันที่โรงพยาบาลชุมแพรที่ขอนแก่น
บอกว่าถ้าหมอไม่ยอมรักษานะถ้างั้นเราตายด้วยกัน
พูดอย่างนี้นะโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ต่อมาคนที่ก่อเหตุคือตุ้งติ้งเนี่ยมีการพูดคุยกับนักข่าวเรามีการโทรศัพท์ไปสอบถาม
เขาบอกโอ๊ยหนูพูดเล่นหนูไม่ได้ทำ
หนูแค่ถือแต่ว่าคุณหมอกับคนอื่นมาคว้ามือคว้ากันไกลไปเอง
แต่เอาจริงนะจังหวะนั้นเนี่ยคือคุณหมอบอกว่า
โชคดีนะที่หมอถือแฟมที่มันเป็นเหล็กแล้วก็กันเอาไว้ได้

คนมันทำแบบนี้ตุ้งติ้งก็ตกใจแต่ภาพกับสิ่งที่ตุ้งติ้งพูดนั้นมันคนละอย่างกัน

ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอกถนอมสิทธิ
วงวิจารณ์เป็นภูมิกับสพชุมแพรก็บอกว่าตอนนี้นะ
พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมที่เกิดเหตุทั้งหมด
จากพยานหลักฐานที่มีตอนนี้เพียงพอสามารถแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาได้
ในข้อหาพยายามฆ่าไปแจ้งถึงเตียงคนไข้เลย

พนักงานสอบสวนก็เดินทางไปที่แผนกจิตเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ซึ่งผู้ต้องหาถูกส่งต่อไปที่นี่เพราะต้องการตรวจว่ามีอาการทางจิตจริงหรือเปล่า
พร้อมกันนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะสอบปากคำพยานอีกเพิ่มเติม
รวมทั้งผู้ต้องหาแล้วแพทย์หญิงที่ถูกกระทำด้วย
เพื่อรวบรวมทำสำนวนส่งฟ้องต่อไปในข้อหาพยายามฆ่า
ซึ่งแน่นอนต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

คือตอนที่เอากันไกลแทงคือจะโดนตรงคอแล้วคอมันมีเส้นเลือดดำใหญ่อยู่
แต่ว่าทางครอบครัวของตุ้งติ้งเนี่ยเขาก็บอกนะ
ว่าวันที่ไปหาหมอวันนั้นตุ้งติ้งไปหาด้วยโรคก็คือเป็นภูมิแพ้
แต่ทีนี้เนี่ยคือคือช่วงที่เปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วมาหาหมอที่เนี่ย
ก่อนหน้านี้ตุ้งติ้งเคยมีการรักษาอาการทางจิตเวทอยู่
แต่ทีนี้พอมารักษาภูมิแพ้ก็เลยจะหยุดยาขาดยาช่วงนั้นไป
แล้วก็เลยไม่แน่ใจว่าทำให้อาการกำเริบหรือเปล่า
คุณหมอท่านนี้เพิ่งรับปริญญาเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วคุณหมอเขาก็เป็นคุณหมอใหม่ค่ะ
ยังตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
พอโรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้ให้คุณหมอผู้หญิงท่านนี้ไปพักก่อน
จะได้จะได้หายตกอกตกใจแล้วก็เดี๋ยวการกลับมาปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงมาตรการต่างเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย